เอาละค่ะช่วงนี้นะคะมาดูเรื่องความคืบหน้าเกี่ยวกับคดีหญิงไก่กันก่อนเลยนะคะ
เมื่อวานนี้ค่ะทางกองปราบหลังจากที่กองปราบได้ออกหมายเรียกหญิงไก่ในสองคดีด้วยกันนะคะ
ก็คือแจ้งความเท็จและกันแกล้งผู้อื่นให้ได้รับโทษทางอาญาช่วงกลางดึก
ได้เข้า รับทราบข้อกล่าวหานะคะตามหมายเรียกของทางกองปราบนะคะ
หนึ่งในสองคดีนี้เกี่ยวกับการกลั่นแกล้งผู้อื่นให้ได้รับโทษทางอาญา
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันนี้
มีหลายคดีนอกเหนือจากที่มีการแชร์ในโซเชียลมีเดียนะคะ
ครับล่าสุดมีความคืบหน้าของคดีนี้นะครับ
โดยผู้บังคับการตำรวจนครบานสองมีการเตรียมเรียกประชุมพนักงานสอบสวนนะครับ
ที่ทำคดีของหญิงไก่นะครับที่มีการไปแจ้งความบอกว่าอดีตสาวใช้ลักทรัพย์ไป
รวมเก้าคดีครับตามคำสั่งของผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
หลังจากที่พลตำรวจโทสานิทมหาธาวรรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
มีคำสั่งให้พลตำรวจตรีเจริญศรีสัสลักษณ์ผู้บังคับการตำรวจนครบาลสอง
ตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงกรณีที่นางมนตาหยกรัตนการหรือหญิงไก่
จ้างที่แจ้งความดำเนินคดีกับอดีตคนรับใช้ในท้องที่ของสถานีตำรวจนครบาลประชาชื่น
พลตำรวจตรีเจริญระบุว่าในช่วงบ่ายของวันนี้นะครับ
จะประชุมคณะทำงานตรวจสอบสำนวนเป็นครั้งแรก
เพื่อดูความคืบหน้าหลังจากได้นำสำนวนกลับไปดำเนินการนะครับ
พร้อมกับเรียกผู้ถูกกล่าวหาทั้งหมดมาสอบประคำเพิ่มเติมใหม่
เพื่อไปดูว่ามีพิรุธในสำนวนหรือไม่ซึ่งพบข้อมูลที่เป็นประโยชน์
รวมไปถึงประเด็นที่หญิงไก่ถอนแจ้งความคดียักยอกทรัพย์สามคดี
และคดีทำให้เสียทรัพย์อีกหนึ่งคดีครับ
โดยคณะกรรมการชุดดังกล่าวจะทำงานร่วมกันกับตำรวจกองปราบรามในการคลี่คลายความเป็นจริง
คาดว่าจะได้ข้อสรุปสำนวนคดีทั้งหมดเร็วนี้
ทั้งนี้พลตำรวจตรีเจริญยืนยันว่าพนักงานสอบสวนได้รับแจ้งความแล้วก็ทำคดีของหญิงไก่ทำไปตามขั้นตอน
ตามพยานหลักฐานที่ปรากฏแต่หากมีความผิดพลาดหรือว่าข้อบกพร่องในการตรวจสอบคดีก็จะดำเนินการแก้ไขต่อไปครับ